คุณผู้ชมคะมาดูดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือแพร่สะพัดว่า
ดาราเอ๋ยนางเอกเอยยอมเป็นเมียน้อย
เพื่อแลกกับเงินค่าเลี้ยงดูเดือนละไม่กี่แสนบาท
งานนี้ค่ะพี่บุ๋มปนัดดาก็มีปรี๊ดเล็กนะ
เพราะเห็นว่าเรื่องนี้มันสิ้นคิด
ผู้หญิงอย่างเราควรมีสติและศักดิ์ศรี
ดีกว่าไปเป็นเมียน้อยของใคร
ส่วนถ้าเกิดว่าใครกล้าทักอินบล็อก

เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
พี่คงไม่ถึงขนาดนั้นน่ะนะคะคือ
แต่ของพี่จะเป็นหนุ่มซะมากกว่านะคะ
มาแบบว่าเออชอบนะปลื้มนะ
แต่ผมจนผมคงคบคุณไม่ได้

ก็หลายคนก็คงจะคิดแบบตื้นนิดนึง
โดยการที่บอกว่าฉันหาตังค์
ช่วยดูแลฉันหน่อยเป็นเมียน้อยด้วยก็ได้

มันมีแต่รังจะสร้างปัญหาชีวิตให้กับคนอื่นนะคะ
ทำมาหากินภาคภูมิใจกว่าเป็นเมียน้อย
ก็เป็นได้แค่ชั่วคราวใช้ร่างกายก็เท่านั้นเสียประวัติอีกต่างหาก
แสนต่อเดือนคงได้แต่ขอบคุณส่งตังมาได้ค่ะ แต่ตัวไม่ไป เออห้าแสนต่อเดือนตัวไม่ไปนะคะแต่ส่ง
ส่วนแม่โบวันด้าเองก็เคยโดนแบบนี้เหมือนกัน
บอกว่าเก็บเงินเอาไว้เถอะเอาไปเลี้ยงดูครอบครัวของคุณเถอะ

เออเขาเลี้ยงดูลูกได้เขาได้ คือคนแบบไหนถึงจะมายื่นข้อเสนออะไรแบบนี้ให้กับคนนอกครอบครัว มันเยอะไปนะ เออนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ในวงการบันเทิงนะคะ